บอกเลยว่าฮีโร่เนี่ยนะบางทีก็พลาดได้
ก็อยากจะกลับอยากจะไป
แต่ทำไมมันเหมือนมีอะไรมาฉุดยั้ง

อยากจะกลับมาใหม่
แม่จ๋า

มีใย ก็เลย ใช่ เมียใยอะ

เนี่ยครับคือเรื่องของเรื่องน้องเขาตัวเล็กใช่ไหม
ใส่ชุดสไปเดอร์แมนแบบนี้ก็น่ารักดี
แต่พอเดินหลงเข้าไปอยู่ใต้ต้นมะเขือ

มีมะเขือ มีมะเขือ อ่าถูกต้อง
มีใบอะต้นมะเขือมีอะไร
มีใบแล้วก็มีน้ำ

น้ำมันเกี่ยวผ้าคลุมด้านหลังของสไปเดอร์แมน
เกี่ยวเอาไว้สไปเดอร์แมนไม่สามารถเดินต่อไปได้
คำถามเกิดสไปเดอร์แมนทำยังไงดี
ร้องไห้ สไปเดอร์แมนก็เลย
แม่จ๋ากลับบ้านกลับบ้านอยากกลับบ้านกลับไม่ได้
แล้วคุณแม่จะช่วยสไปเดอร์แมนยังไงไปดูฮะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้

ปีกติดต้นมะเขือเหรอสไปเดอร์แมน

ที่เกี่ยวเอาไว้ สุดท้าย

เป็นภาคนี่คือที่มาของภาค

สไปเดอร์แมนโนโฮม

ไม่รู้จะไปไหนแล้วไม่กลับบ้านแล้ว
ต้องติดตามภาคต่อไปว่าจะไปโรงเรียน

กลับบ้านได้แล้วนะบอกแล้วอย่ามีเยื่อใหญ่